มีน็อกมีนับอีกแล้วครับท่าน
กับก้องธรณีเป็นฝ่ายชนะเทคนิเกิลครับผม
็อกเอาท์ไปยกที่๒ด้วยเวลา๑นาที๒๘วินาทีครับ

มอบให้ขอบพระคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วยครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐสดเจอกับเก๋าครับ
มุมแดงขวามือผมลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ
ขณะที่ซ้ายมือนี่เก๋าหนักแรงเหลือเกินนะครับ
นักมวยรุ่นพี่ชนะเพชรนำแสงก่อสร้างวันนี้
เสียหมอนี่นำทีมมาเองเลยนะครับ
พี่เคยแพ้ให้กับพี่ชายเข้ามา
วันนี้กลับมาล้างแค้นกับน้องชายแทนถูกต้องไหม

ก็วันนี้เตรียมตัวดีๆครับวันนี้บนเวทีครับ

ปลายยกสามนี่อะไรบ้าง

อาจจะถึงน็อกได้เขาบอกโหได้ยินแล้วภาวะเลยวะ ไม่ครับ

ก็แข้งซ้ายครับ
วันนี้เสริมหมัดมาด้วยมีแข้งซ้ายตามสไตล์นะครับมาเตะรุ่นพี่เดี๋ยวดูว่าเตะได้ไม่ได้นะครับ
วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดงสายน้ำม

ชัยโชตินะครับ ชื่อณัฐพลแสนกล้าอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว แปดสิบสี่ ครั้งชนะ หกสิบสี่ แพ้ สิบเก้า เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนการก่อกรรมนาศที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินชนะเพชร นำแสงก่อสร้างหรือ เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์นะครับ
ชื่ออภินันวันชูไทย อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว แปดสิบสาม ครั้งชนะ หกสิบสอง แพ้ สิบหก เสมอ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรเมืองชนสุดสากรมวยไทย

มวยคู่นี้นะครับ แม่สีเสื้อหน้าเสือน้ำเลี้ยงดีทั้งคู่นะครับ
สดเจอกับเก๋าครับสดอยู่ที่มุมแดงนะครับลำน้ำมูลเล็ก
ไฟล์นี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าของเฮียตีนะครับ
มีเทรนเนอร์มวยสากลสมัครเล่นเนี่ยมาเทรนโดยเฉพาะเลยครับ
ส่วนแข้งซ้ายนี่มีอยู่แล้ว พี่ชัยเคยโดนไหม ไม่โดนดีกว่านะ อ้าว ครับ อืม ครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนี่เก่าเหลือเกินนะครับ ชื่อเสียงในเมืองกรุงอาจจะมาทีหลัง
แต่ว่าโอ้โห เวทีบ้านนอกกระดูกประสบการณ์มวยนี่โชคโชนนะครับ
ชนะเพชรนำแสงก่อสร้าง
แต่ว่าไฟล์นี้นี่ไม่ได้ซ้อมอยู่ที่ท่าบ่อน้องคายนะครับ

นาวากาศโทวิชัยราชานนท์นะครับ
นักมวยทั้งคู่เนี่ยมาเวทีมวยไทยรัฐด้วยกันทั้งคู่เลยครับ อะฮะ

มุมแดงวันนี้เฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้านี่นำทีมมาเองเลยนะครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่เสียหมอนนำแสงก่อสร้างก็นำทีมมาเอง
ค่ายมวยนำแสงก่อสร้างนี่อยู่ท่าบ่อหนองคายก็จริงนะครับ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยสิบแปดปีได้อยู่ที่จังหวัดชุมพรมาก่อนนะครับ
ถือว่าเป็นลูกกำหลวงอีกคนนึงครับเสียหมอนนำแสงก่อสร้างครับ ครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
น่าสนใจเลยครับมวยคู่นี้ครับ
ดูกันยาวๆนะครับ มุมแดงนี่แม่
ได้เปรียบความสดความหนุ่มรูปร่างสูงยาวครับ
ยิ่งชกยิ่งแรงว่ากันอย่างนั้นนะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ก็ดักเหลือเกินนะพี่ชัยนะ
น้ำเงินนี่อาวุธรุนแรงครับ ครับ
เป็นมวยทรหดครับมีฮึดตลอดนะครับ
ฝ่ายแดงนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครับแข้งเข่ารุนแรงครับ

มุมน้ำเงินเนี่ยเคยเจอกับพี่ชายของลำน้ำมูลเล็ก
ก็คือลำน้ำมูล แล้วก็แพ้มานะครับ
วันนี้ชนะเพชรหวังจะมาล้างตาแก้แค้นกับน้องชายแทนครับ
อ้าวเดี๋ยวดูได้ไม่ได้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน
ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ
ครับแฟนมวยตามหน้าตู้ครับ ครับ

มวยคู่เอกของเรานี่เอาทักษิณเล็กครับเกียรตินิวัฒน์ครับ พบกับ
เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตครับ ค่าตัวเงินแสนครับ ถ้าไปจัดราชดำเนิน
ถ้าไปจัดราชดำเนินนี่เก็บค่าตัวได้ล้านกว่านะพี่ชัยนะ

ขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศด้วยนะครับ
ที่ติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐมาตลอดนะครับ

ถ้าต้องการจะสนับสนุนศึกยอดมวยไทยรัฐก็เรียนเชิญเลยนะครับ
ถ้าต้องการจะสนับสนุนลูกหลานชาวไทย
หรือว่าต้องการจะประชาสัมพันธ์โปรโมทสินค้าของท่าน

วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ก็ยังมีมวยชิงแชมป์ว่างครับ
รุ่นไลท์เวทครับ ร้อยสามสิบห้า ปอนด์ระหว่างราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช

เพราะช้างศึกเราโดนปลดแชมป์ไปครับ

แฟนมวยพลาดไม่ได้เลยครับสัปดาห์หน้านี้
เชอรี่ดวงใจพ่อพบกับสายันเล็ก สายันยิม
คู่เอกทักษิณเล็กเกียรติวัฒน์
พบกับเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิต

ขณะที่น้ำเงินนี่มีเสมอนครับ

เจ้าตัวนี่เป็นคนหนองคายครับ

บอกคนชุมพรหน้าตาดีเลยได้เมียคนชุมพรซะเลยครับ

ท่านผู้ชมเสาร์ยี่สิบสี่ธันวาคมว่ามวยใหญ่แล้ว
ก่อนถึงเสาร์ยี่สิบมียี่สิบเอ็ดอีกวันหนึ่งอีก
อ่าไปดูสิยี่สิบเอ็ดนี้ตรงนี้ลงตัวเป็นที่เรียบร้อย

แสงมณีใส่กับก้องศักดิ์ หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครึ่ง โอ้โห

ปืนกลกิ่งซางเหมือนเดิม

พันสองล้านบาทขั้นแรกนะ

หล่นไม่หล่นหลับไม่หลับต้องไปพิสูจน์กัน

ท่านผู้ชมมามาคู่นำรายการก่อน
แดงลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าน้ำเงินชนะเพชร
เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์หรือว่านำแสงก่อสร้าง

มือนเลยมองหน้ามองหลังมองข้างนี่ได้เลย

คือซ้ายนี่เป็นแข้งซ้ายที่เนียนตาเตะคล้ายๆอดีต

สิงห์น้อยนะอินสีแดงเนี่ยแข้งซ้ายนั่นก็เนียนตานี่จะคล้ายกันเลยนะ

เป็นแข้งเก็บเสียงเพี้ยเลย
ซ้ายเจอซ้ายอาจจะชกกันลำบากนิดนึง

มวยซ้ายเนี่ยเขาบอกทำมวยซ้ายทำถ้าทำดีๆเด็กอยู่อยู่ในไม่ไม่นอกกรอบนะดังหมดนะ

มวยซ้ายนี่จะดังกว่ามวยขวาเลยนะ

โหเฉียบขาดเฉียบขาด
ซ้ายอดีตที่ผ่านมายาวนานผุดผาน้อยเห็นไหม

ช่วงนี้สวยงามเลยครับแดง
เขาบอกว่าแม่มีไม่กี่คนนะครับที่ออกแล้วเนียนตาเลยนะครับแดง
น้ำเงินนี้ได้หนักนะพี่ป่ายเป็นล้อเล่นนะ
ชนะเพชรแต่มันชนะลำน้ำมูลเล็กหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้
ยับขวาเตะซ้ายจังหวะฝีมือลีลาต่างในฝ่ายแดงเฉียบขาดนะครับ

ถือว่าเป็นยอดฝีมืออีกคนของหมอด้วง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเนี่ยถ้าดุดันลูกปะทะอาวุธเสียดสีโดนไปโดนมาตรงนี้อาจจะได้เปรียบ
แต่ว่าจะปะทะอาวุธได้หรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่า
ออกอาวุธมาจะติดบังหรือเปล่าต้องดูตรงนั้นแหละครับคุณผู้ชม
หมอด้วงวันนี้เดี้ยงไปคู่แล้วนะพี่ป่านะ

แต่ชมนะเฮ้ยเองต่อยได้ดีมาก ถึงแม้จะแพ้ก็ยังบอก
เอ๊ะต่อยได้ดีมาก อย่ากัดฟันพูดอย่ากัดฟันชมนะแต่แต่

น่ารักมากน่ารักมาก
ปลายยกที่หนึ่งนะครับ การรัดกุมเลยแดง เรา
วางซ้ายเลยอะ ดูดูโยกดูย่อ
มีย่อมีโยก โยกเพื่อจะออกซ้ายนะเนี่ยขยับ
มีซ้ายตรงก่อน เลยถ้าหากว่าแข้งซ้ายเตะไม่ได้

ด้วยแข้งซ้ายตลอดแล้ววันนี้มาเจอ
วยซ้ายเตะยากนะ ยากมันซ้ายกับซ้าย
ด้วยไงทางเดียวกัน ไอ้แฟนมวยจากทาง
บ้านนะมีไม่ว่าจะเป็นป่า

วันนี้มึงเจอซ้ายว่า ซ้าย
ด้วยกันซ้ายด้วยกัน ซ้ายด้วยกัน ชกแล้ว
งงนิดนึง ขวาคอยยับหมด
ยกที่หนึ่ง มวยคู่เอกเราผ่าน
มาแล้วยกแรกโอ้โห ชนะเพชร นี่ถีบ ทีเดียวหงาย ท้องเลยครับ แต่มาโดนครับโอ้โหอันนี้ไม่ไม่ได้เจ็บที่ก้นนะเจ็บที่ใจ
ลำน้ำมูลเล็กนี่สับสอกซ้ายคืนครับ ขอบคุณกาวซิเมนต์

บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่

บนเวที ยกที่สองท่านผู้

แม่แต่พูดถึงกล้องธรณีต้องหยุดนิดหนึ่ง
เป็นนักมวยที่น่ากลัวมาก

มวยตัวนี้อนาคตต่อไปจะเจอกับใคร
ดูการจัดการสร้างของโปรโมเตอร์ทรงชัยต่อไปว่า
กล้องธรณีจะเจอต่อใครเป็นจะเจอกับใครเป็นคนต่อไป

น่ารักเลยอันตราย

ก้องธรณีสบุญเยี่ยม
คู่นี้ชิงเหลี่ยมกันซะเยอะนะครับ

ซ้ายยังไม่ผ่านตลอดทั้งคู่
ยังติดไฟแดงอยู่เอาซ้ายมาเลย

ขยับขยับแล้วซ้ายขยับขยับแล้วซ้าย

อย่าใช้หมัดยับได้ไหม อ่า
อาจจะคอยหมัดขวายับรบกวนตลอด ใช่

มานิ่งมารอไม่ได้
ดูว่าซ้ายใครจะเนียนตากว่ากันนะครับ

ไล่แขนล็อกแขน

เสี่ยงกระจับนิดนึงครับผู้ชี้ขาดบนเวที
พันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์เตือนเลยนะครับ

ซ้ายทั้งคู่ด้วยออกแล้วสวยงามทั้งคู่เลยนะครับ

เป็นตำรวจบนเวทีตีกันเขาไม่ห้ามนะ

ได้เงินอีกต่างหากนี่ซ้ายมาเลย

กะจะคืนเหมือนกันนะลำน้ำมูลเล็ก

มันซ้ายเนียนตาดีเหลือเกินนะ

ต้องเตะให้ชนะเพชรยุบให้ได้นะ

ต้องบังต้องกันแข้งซ้ายให้ได้นะครับ

ขยับต้องลึกกว่านี้ด้วยช่วงสั้นกว่านิดนึง
มัดขวาคอยแย่

นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
ซ้ายติดบังครับของชนะเพชร
แต่ว่าบนเวทีนี่ตำรวจยุนักมวยตีกันหรือเปล่า ว้าวเอา

ปลายยกปลายยกใกล้จบใกล้หมดยก ยึบหมดยก
หมดยก ครับมวยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับ

ตาต่อตาฟันแต่ฟันเลยครับแลกกันดอกต่อ

ไม่มีใครกลัว ใคร แล้วนะครับบนเวที ครับ แม้จะ เสียเปรียบรูปร่างนิด หน่อยครับ

แดงได้ลอยกว่าหน่อยส่วนน้ำเงินได้อย่างหนานะครับ
ตามต่อบนเวทีซ้ายชนซ้ายครับ
ท่านผู้ชมน่าจะเข้มข้นขึ้นตามลำดับแล้วนะครับ
เพราะสองยกนี่ยังหาเหลี่ยมเข้า

เดี๋ยวดูยกสามเริ่มที่จะออกอาวุธต่อเนื่องแล้ว

น้ำเงินชนะเพชรนี่ก็โต้ด้วยตีนซ้ายตลอดเหมือนกัน
โอ้โหเจอซ้ายของชนะเพชรบ้าง หนักจริงตีนซ้าย

บังแข้งซ้ายของไอ้เจ้าลำน้ำมูลได้นะ
ถ้าบังแล้วโต้ซ้ายออกไปนี่เป็นเรื่องเลยนะ

ลำน้ำมูลเล็กนี่มีตีนเดียวด้วยครับตีนซ้าย
ตีนขวานี่ไว้เขย่งอย่างเดียวซ้าย

เสริมเสริมหมัดเสริมหมัดขยับไล่ไป

นี่ครับซ้ายติดเช่นเดียวกัน
หลอกหลอกมียึกมีหลอกมีออกแล้วแข้งซ้ายเตะฟรี แต่ว่ามัน
ขึ้นตลอดมันโต้ตลอดนะ สวยงาม แม่แต่ละแข้งของน้ำเงินชนะเพชรนี่

ขวาแม่ถ้ามีขวาแบบนี้สนุก

สร้างความลำบากใจให้ชนะเพชรน้ำเงินเลย

ความมั่นใจนะว่าแข้งซ้ายมันยังทำงานได้ดีนะครับ

ชนะเพชรเอาละครับ
ซ้ายกับซ้ายนี่ชกนี่ต้องละเอียดเลยนะครับ

ขนโอ้โหซ้ายมาอีกแล้วโอ้แน่นจริงครับตีนซ้าย
ออกหนักใช้ได้เลยชักได้ใจแล้วชนะเพชรขยับโอ้โหสวยงามเลยลูกนี้
เกี่ยวล่างซ้ายอีกแล้ว

เข้มข้นสนุกสนาน
ซ้ายอันตรายชนะเพชร
ซ้ายอันตรายของลำน้ำมูลซ้ายทำงานไม่ได้ก็อาจจะลำบากนะครับวันนี้
ถ้าวันนี้ออกซ้ายไม่ได้นี่ชนะเพชรยิ้มเลย
ลำน้ำมูลนี่แม่ซ้ายคืนมาเอาเหลี่ยมเข้ามาช่วยต้องดึงให้หลุดนะครับ

มันออกกันแต่ละแข้งหนักแรงดีเหลือเกินนะ ซี่โครงนี่ลวนเลยอะ
ปลายยกปลายยกเน้นที่ซ้ายไล่ติดเชือก

หมดยกครับหมดยก
วยคู่เอกเรานี่ผ่านไปแล้วครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สามครับ
ชนะเพชรนี่เดินเร็วแล้วครับ

เตะหลุดอีกครับโดนคืนด้วยเตะกินเปล่าเลยครับ
ทางด้านลำน้ำมูลเล็กหวดเข้าลำตัว
อย่างนี้พี่ชัยยกที่ผ่านมานี่สงครามแข้งล้วน

ดูกันเอานะครับว่าของใครหนักแล้วก็แรงกว่ากันครับ
เดี๋ยวดูว่ายกสี่นี่มาแบบไหนครับ
ยกสี่แม่ถ้าใครทำได้น่าจะเป็นยกไฮไลท์เลยนะครับโอ้โห
แต่มันหนักจริงไงตีนซ้ายชนะเพชรนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนะ แต่

ถ้ารับก่อนที่สถานเลยนะครับลำน้ำมูลเล็ก
ต้องหาทางหาทางจังหวะออกซ้ายคืนเหมือนกันนะ

เนี่ยเป็นยกไฮไลท์เลยนะถ้าได้ก็ไปเลยอะ

สบายใจได้เรื่องของการตัดสินกรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินแล้วครับคุณผู้ชม
คุณคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลศิลเดชสุวรรณพรไพรไป
ญญาลักษณ์ และอย่าลืมศักดาปลื้มจิต อาจารย์ศักดา ซ้ายเตะคืนด้วยซ้ายเช่นเดียวกันชนะเพชรขยับไล่ไปติดมุมติดเชือก เออ ซ้าย แม่ถ้ามีตีนขวามาอย่างเงี้ยแดงน้ำเงินปวดหัวเหมือนกันนะ แม่ต้องรีบต้องไวแล้วครับมา
แม่เหลี่ยมตัวแดงมันธรรมดาที่ไหนเล่า มา

หรือเปล่า ซ้ายเตะติด

ซ้ายทีขวาทีนี่ชนะเพชรออกอาการงงเล็กน้อย

แดงมันบิดออกนิดเดียวแล้วออกตีนเลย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

หลายก้อนหลายกำปั้นเลยอะ

โชว์ลีลาโชว์ลีลาเลย

แต่ด้านลำน้ำมูลเล็กเนี่ยรอจังหวะนะครับ
เล่นจังหวะฝีมือที่เหนือกว่าครับ

น้ำเงินเดินหน่อยอีกก๊อกหนึ่ง
ก็เป็นธรรมดาครับต้องอัดฉีดให้กับมุมน้ำเงินก่อนเลยครับ
นำแสงก่อสร้างมุมน้ำเงินนะครับตอนนี้เหลือหมัดกับศอกอย่างเดียวแล้ว
ออกไวเหลือเกินเน้นหมัดเน้นหมัดเน้นหมัด
แม่แต่ลีลามวยสมัครเล่นนี่ยังได้อยู่นะลำน้ำมูลเล็กนะ
พระเจ้ามีหรือเปล่า หมัดเฮงเฮงหมัดสัมปะกงมาหรือไม่คุณผู้ชม
มวยแบบนี้หนึ่งนาทีแรกของยกสุดท้ายนี่อันตรายมากเลยนะ
บอกว่าหมัดเฮงหมัดพระเจ้าปากคุมบอกว่าอย่ามานะอย่ามานะอย่านะ
มาแล้วไปเลย มันเนียนตาดีเหลือเกินนะ
แรงหัวน้ำมา ใช้ได้เลย ซ้ายอินสีแดงหรือเปล่าซ้ายอินสีแดงหรือเปล่า

พี่ป่าเขามีคำถามมาว่าคุณทรงชัยนี่จัดมวยดีไหม
อ้าวเขาสุดยอดอยู่แล้วศึกวันทรงชัยนะ

ต้าเพิ่มสิ แต่โดนตัดเหรอ
ไม่รู้นะเอายังไงไม่รู้นะ ค่อยว่ากัน
ดูดูดูดู
ยังมาเหนื่อยเหมือนกันนะ เร่งมากๆเร่งไม่ผ่านมันก็ลำบาก
นะแต่มันไม่ใช่เป็นเป้านิ่งมันออกลีลาเลยไอ้เจ้า

ดึงนิดเดียวหลุดดึงนิดเดียวหลุดตลอดยอมเลย
เปิดเกมบ้างลองเปลี่ยนแผนเปิดเกมบ้างได้ไหมล่ะ
มาเต้มาชนกันในใจของไอ้เจ้าชนะเพชรคงนึกมาได้เดินมาเดินมาชนกันบ้าง
ใช่ เรียบร้อย
ท่านผู้ชมสามคู่ที่ผ่านมานะครับยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็งชนะทีโอโพดำพอเจริญแพทย์ยกหนึ่ง
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นแพ้ทีแพ้คะแนนหยกขาวธนกรยิม
คู่ที่สามดอกไม้เงินปพงสว่างแพ้ทีโอกล้องธรณีสอบุญเยี่ยมยกสอง
นี่เป็นผู้นำรายการแล้ว เออ ไล่ไม่จนนะแบบนี้ มันออกด้วยลีลาเลยนะ มวย สวยงามออกอาวุธดีทำคะแนนนำมันอะไรมันก็สวยไปหมดนะนะ
รุ่นพี่รุ่นน้องอะนะ ความสดนี่แดงเลยสดกว่าเยอะ ใช่ อ่า ลำน้ำมูลเล็ก
กับยอดมวยไทยรัฐนะครับติดตามชมกันได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะครับ
โอ้เฉพาะเสาหน้านี่โอ้โหคู่มวยนี่แน่นเอียดเลยพี่ป่า
ใหญ่ค่าตัวเฉพาะคู่เอกเหยียบสองแสนนะ

ทักษิณเล็กกับเพชรพนมรุ้งนะครับ เชอรี่กับสายันเล็ก
ราชสิงห์กับทายาทมาวินกับเพชรพันล้าน
เสาร์ยี่สิบสี่นะครับก่อนคริสต์มัสหนึ่งวัน
ก็โชว์ไว้ถือว่าสวยสดงดงามนะครับแดง

มาศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ไม่ค่อยผิดหวังเลยนะแดงนะ

ชกยากขยับขยับเดี๋ยวขวาได้
มีการลุกเข้าหาบ้างผมว่ามันจะทำให้ติด
เสน่ห์ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ยังถอยซะเยอะแดงนะ

ยังไงก็ย้ำบอกว่า ยี่สิบเอ็ด นี้พบกับความยิ่งใหญ่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ
แสงมณีกับกล้องศักดิ์ปืนกลกับกิ่งซาง
ซุปเปอร์แบงค์กับเพชรลำสินพิชิตชัยสองล้านบาท
ขั้นแรกกับร้อยเชิงเดิมพันนะ
ผู้ชนะนะครับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าชนะคะแนน
ชนะเพชรนำแสงก่อสร้างในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์
คู่มวยศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
ประจำวันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ